ส่วนเหตุการณ์ระทึกที่เมื่อวานลุ้นกันใหญ่เลยครับ
เพราะว่ามีเรือล่มในทะเลครับ
กลางทะเลบ้านแหลมที่เพชรบุรีเมื่อวานนี้
ตอนแรกเนี่ยคือมีสี่ชีวิตลงไป
ปรากฏว่ายังมีสองที่ศูนย์หายอยู่
ช่วงประมาณสักตีหนึ่งเมื่อคืนนี้
พวกเขารอดชีวิตนะครับคุณผู้ชม
ไปดูคลิปตอนที่ช่วยเหลือลูกเรือก่อนครับ
ที่เห็นว่าช่วยพยุง ตัวดึง ตัวขึ้นมา คุณผู้ชมฮะนี่เป็นภาพเหตุการณ์เมื่อช่วง

คือชื่อเรือเนี่ยสิริเจริญลาบครับ
อายุสักห้าสิบปีก็ลอยคออยู่กลางทะเลบ้านแหลมเลย
หลังจากเรือประมงของในโป้

แล้วก็โชคดีว่ามีเรือประมงอีกลำนึงชื่อลาบเจริญชัย
ผ่านมาแล้วก็เข้าไปช่วยเหลือครับ
โยนเชือกให้ในโป้จับเชือกไว้แล้วก็ช่วยกันดึงดึงดึงขึ้นมาได้สำเร็จ

ก็เอาเรือไดหมึกสิริเจริญลาบ
กับลูกเรือประมงเป็นชาวเมียนมาอีกสามคน
ออกจาก ท่าเรือบ้านแหลมครับตั้งแต่บ่ายโมงเมื่อวานนี้เจ้า หน้าที่ ของ ทางมัน นะครับ
แต่เรือรั่วแล้วก็ล่มกลางทะเล
สี่คนเนี่ยลอยน้ำทะเลไปคนละทิศคนละทางเลยนะ
คือเท่าที่เห็นเนี่ยทางในโป้ที่เป็นไตเรือคือใส่ชูชีพ
แล้วลูกเรืออีกสามคนที่เหลือก็ใส่ชูชีพด้วย
แต่พอลอยแยกกันไปต่างคนต่างไม่รู้ชะตากรรมของคนอื่นครับ
โป้เนี่ยถูกช่วยไว้ได้จนกระทั่งสามทุ่มเมื่อวานนี้
ครับเจ้าหน้าที่ประจำแท่นรับน้ำมันกลางทะเลตำบลบางแก้วเนี่ย
ซึ่งอยู่จากห่างห่างจากชายฝั่งประมาณสักหกกิโลเมตรนะคุณผู้ชม
ได้เข้าไปช่วยเหลือลูกเรือชาวเมียนมาไว้ได้อีกคนนึงครับ

ลูกเรือคนนี้เนี่ยลอยคออยู่ใกล้กับแท่นน้ำมันเลยนะ
ก็มีการพาตัวเขาเข้าฝั่งแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลไป
ลูกเรือคนนี้เล่าให้ฟังว่าระหว่างออกเรือไปกลางทะเล
เรือมันก็รั่วน้ำก็เข้าน้ำก็เข้า
แต่ทุกคนบนเรือเนี่ยสวมเสื้อชูชีพกันหมด
ลอยไปไปคนละทิศคนละทาง
ส่วนตัวเขาเองลอยคออยู่นานหลายชั่วโมงครับ
คลื่นก็ซัดซื่อเข้าไป

จนคนมาเห็นเข้าแล้วช่วยเขารอดมาได้ครับ

ละว่าละว่าแย่ๆไม่
แมคคิงคาสามปีกว่าละ
พอจมแล้วเพื่อนเราไปไหน
พยายามนี่คอลคอลลอยไปอยู่เด้อ
ทะเลมีคิงสองแม่ฟ้า

ก็เจอลูกเรือชาวเมียนมาอีกสองคนที่ศูนย์หายแล้วนะ

ตรงหาดทรายเม็ดแรกตะบนแหลมผักเบี้ยครับ

เจ้าหน้าที่ก็เลยส่งโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเพชรบุรีไป

ทางแพทย์ก็ตรวจร่างกายลงความเห็นว่า
ปลอดภัยทั้งหมดก็อนุญาตให้ทั้งหมดเนี่ยค่ะ

ประกอบกับเรือรั่วด้วยน้ำก็เข้าเรือ

เยียวยาเดี๋ยวทางประมงอำเภอเมืองเพชรชบุรี

เนื่องจากว่าเรือจมขณะออกทำการประมง
แล้วมันเป็นไปตามระเบียบกรมประมง
ว่าด้วยการใช้จ่ายเงินอุดหนุนโครงการแก้ไขปัญหา

พอเห็นแบบนี้แล้วคือเรารู้แล้วแหละว่าทั้งสี่ชีวิตตอนนี้ปลอดภัย
เมื่อเช้านี้ค่ะคุณผู้ชมนักข่าวของเราเนี่ยนะคะไปที่บ้านแหลมที่เพชรชบุรี
ก็ไปคุยกับในโป้ในโป้หรือว่านายสุภกร
เพ็ญกุศลอายุหกสิบเก้าปีใต้กงเรือเนี่ยแหละค่ะ
ที่เป็นผู้ที่รอดชีวิตคือช่วยได้คนแรกเลยนะ
ทีนี้พอไปถึงไปคุยก็ต้องถามหน่อยแหละ
ให้เล่าให้ฟังหน่อยตอนที่เกิดเหตุเป็นยังไงบ้าง
อยากให้คุณผู้ชมฟังเสียงใต้กงเรือค่ะ

หลังจากที่เรืออับปางลงเนี่ยไต่
ใส่กับน้องทั้งสามคนที่เกาะกลุ่มกันอยู่ไหมครับหรือว่ายังไงครับ?
ที่แรกก็เกาะกลุ่มกันอยู่ทีหลังก็มันก็ลอยไป

ก็พอดีเรือเรือเรือเรือไอ้เรือรอบไอ้ไอ้รอบปูอะ ไอ้หอยสังเรือหอยสังอะเขาเห็นก็เลยมารับ
เคราะห์ดีจริงครับ แบบที่ คุณสุ ภกร ไต้กงเรือ บอกนะ ครับขอบคุณมาก เอ่อตอนที่ เอ่อ ผ
ว่าทุกคนใส่เสื้อชูชีพแต่ว่าก็โดนคลื่นซัดไปกระจัดกระจายกันไป
ก็ไป ประมาณ อยู่ ประมาณ ตนเองเนี่ยคนนี้สุปกรณ์เนี่ยนะลอยคอในทะเลกว่าหกชั่วโมง
แล้วก็มีเรือชาวบ้านเนี่ยขับผ่านมาก็เลยรอดมาได้นะครับ